ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องของฝุ่นควัน
อันนี้ก็น่าเห็นใจเหมือนกันแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยเหมือนกัน

ใช่ถ้าเป็นกรณีฝุ่นควันเนี่ยคุณผู้ชม
ถ้าเป็นหน้ากากแบบนี้ต้องเอาทิชชู่รองอีกสักชั้นสองชั้นนะคะ

ทีนี้ที่ปราจีนบุรีค่ะโอ้โหเรื่องใหญ่เลย
เพราะว่าบ่อขยะถูกไฟไหม้ตั้งแต่เย็นวันที่สามสิบมกราคมแล้ว
และอย่างที่เราทราบกันนะคะบ่อขยะไฟไหม้ทีไม่ใช่ดับง่ายนะคะ
เพราะว่ามันมีแก๊สมันมีก๊าซอะไรด้วยความที่ขยะมันหมักหมมกันอยู่อะค่ะ
อาจจะเกิดเป็นแก๊สพิษมีพิษด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงวัยออกไปจากบ้านพักบริเวณใกล้เคียงแล้วค่ะ
ดับเพลิงจากหน่วยงานต่างๆเขาก็มาช่วยกันฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ขยะบนเนื้อที่ สามสิบ ไร่
ตอนนี้ส่งผลกระทบกับประชาชนราว หนึ่งพัน คนแล้วนะคะ
วันนี้พันเอกสุรวิทย์แดงจันทร์ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดปราจีนบุรีบอกว่า
ได้ระดมกำลังทหารและรถน้ำจากมณฑลทหารบกที่ สิบสอง มา สาม คัน ของท้องถิ่นอีก สิบ กว่าคัน มาฉีดน้ำสกัดไฟค่ะ
โดยใช้รถแบ็คโฮเปิดหน้าขยะแล้วก็ให้รถน้ำเนี่ยฉีดน้ำเข้าไปข้างในเพื่อดับไฟ
ตอนนี้สามารถควบคุมได้ในวงจำกัดแล้วแต่คิดว่าต้องใช้เวลาอีกหลายวันเลยค่ะ
กว่าจะสามารถดับไฟทั้งหมดได้นะคะ
นอกจากนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยติดเตียงผู้สูงวัยแล้วก็เด็กรวมสี่สิบห้าคนออกจากบ้านพัก
ไปอาศัยที่ศาลาการประเรียนวัดดงยางให้เป็นที่พักชั่วคราว รอจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายก่อนนะคะ
ซึ่งประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยส่วนใหญ่ก็คืออาการแสบจมูกแสบคอแสบตาหายใจลำบากคัดจมูกไอแห้งแล้วก็เวียนศีรษะนะคะ